จะพาไปดูต่อไปนี้นะคะจะทำอย่างไรถ้าเกิดว่ามีการทำร้ายกันขึ้นมา
แต่ว่ากลายเป็นการทำร้ายผิดตัวซะอย่างนั้น
ที่จะพาไปดูต่อไปนี้นะคะเป็นนุ่มเคราะหร้ายคนหนึ่ง
เขากำลังจะทำกลับจากที่ทำงานก็ถูกกลุ่มคนสักประมาณสามสิบกว่าคนได้ค่ะ
มาดักรอ รุมทำร้ายจนสลบ ก่อนเกิด รู้นะคะ ครับ
รู้ว่าจริงแล้วอ้าวเป็นการทำร้ายผิดตัวซะแบบนั้น
แล้วก็มีคนถ่ายเหตุการณ์เอาไว้ได้ไปดูกันค่ะ
บริเวณหน้าคลังสินค้าแห่งหนึ่งที่อำเภอบางสาวธงในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพกลุ่มคน
ประมาณสามสิบกว่าคนนะคะเป็นวัยรุ่น
แล้วคนที่ถ่ายเขาก็แอบถ่ายมา
เป็นวัยรุ่นสามสิบกว่าคนที่เข้าไปรุมทำร้ายชายหนุ่มคนหนึ่ง
ขณะขี่รถจักรยานยนต์จะเข้าไปทำงาน ไปทำเขาจนดั้งจมูก
ขู่รอปภแล้วก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์
หากไปช่วยเหลือเนี่ยพอไม่ให้เข้าไปช่วยเหลือ
ทีนี้พอก่อเหตุเสร็จก็พากันหลบหนีไป
ส่วนชายเคราะห์ร้ายก็ถูกส่งโรงพยาบาล
ภายหลังหนุ่มเคราะห์ร้ายรายนี้กลับมารักษาตัวที่ห้องพัก
ทราบว่าที่ทำงานเนี่ยนะคะทำงานอ่า
พนักงานขับรถโฟคลิปในคลังสินค้าที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เขาบาดเจ็บอยู่ในสภาพใบหน้าบวมปูดตาปิด
ดั้งจมูกหักมีบาดแผลเย็บหลายเข็ม
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะเนี่ยแหละค่ะ
อันนี้เป็นร่องรอยการบาดเจ็บที่เขาเจอจากการถูกรุมทำร้ายกว่า สามสิบ คนของกลุ่มวัยรุ่น
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นทางเข้าโกดังคลังสินค้าแห่งหนึ่งก็มีทั้งรถแล้วก็พนักงานจำนวนมากผ่านเข้าออกตลอดเนี่ย
บริเวณจุดนี้แหละค่ะ พื้นถนนตรงจุดที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ย
ยังมีกองเลือดนี้นะคะยังไปเห็นร่องรอยการถูกทำร้ายอยู่เลย
เป็นกองเลือดติดอยู่ ไปพบรองเท้าที่ขาดแล้วก็เศษหน้ากากหมวกกันน็อกนะคะ
ตกอยู่ด้วยก็คาดว่าเนี่ยน่าจะเป็นของกลุ่มวัยรุ่นที่มากันนั่นแหละ
ไปสอบถามรปภซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เล่าค่ะว่าเหตุเนี่ยเกิดสักประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็น
กลุ่มวัยรุ่นกว่าสิบคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกัน
ก็จะผ่านป้อมรอปภเข้าไปด้านในแต่ตัวเขาเนี่ยไม่ให้เข้า
เพราะว่าแต่งกายไม่เรียบร้อยนุ่งกางเกงขาสั้น
กลุ่มวัยรุ่นก็เลยขี่รถย้อนไปจอดตรงจุดเกิดเหตุไปรอตรงนั้น
ไม่นานก็มีพักพวกขับรถเก๋งรถกระบะแล้วก็รถจักรยานยนต์มาสมทบอีกเนี่ยแหละค่ะ
พากันเข้ามารวมแล้วกว่าสามสิบคนได้
กระทั่งผู้บาดเจ็บเขาขี่รถจักรยานยนต์มาทำงาน
ก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นมาล้อมรถก่อนแล้วก็ไปรุมทำร้ายจนกองอยู่กับพื้นเลยค่ะ
พวกเขาก็ไปช่วยดูแต่ก็ถูกข่มขู่กลับมาว่า
อย่ามายุ่งหากเข้ามายุ่งเดี๋ยวจะไปถล่มป้อมรปภอีก
แถมยังทำท่าล้วงไปที่เอวคล้ายจะชักปืนชักอาวุธออกมาอีก
เห็นแบบนี้ก็ไม่กล้าไปช่วยอะค่ะก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
ท่ามกลางสายตาของพนักงานจำนวนมากก็เห็นเหตุการณ์เช่นกัน
แล้วก็มีการแอบถ่ายคลิปที่เห็นนี้เอาไว้ได้ค่ะ
คือเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมผู้เสียหายก็เดินทางไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรบางเสาธงพร้อมกับแฟนสาว
ล่าสุดเนี่ยอาการยังพบว่ามีบาดแผลอยู่บริเวณใบหน้าแล้วก็ตามลำตัวอยู่เลยนะคะ
เล่าเหตุการณ์ให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังบอกว่าประมาณหนึ่งทุ่มของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์มาทำงานก็มาเจอกลุ่มวัยรุ่นจอดรถจักรยานยนต์อยู่หน้าปากซอยประมาณ ห้าถึงสิบ คัน
ทีนี้ตอนเขาขับรถผ่านมากลุ่มนั้นเนี่ยก็ขับรถตามมา กระทั่งมาเจอวัยรุ่นอีกกลุ่มดักรออยู่ที่จุดเกิดเหตุ
เรียกให้เขาจอดรถแล้วก็บอกให้เขาเนี่ยเปิดหมวกกันน็อก ก็ได้ยินเสียงคนหนึ่งตะโกนว่าเฮ้ยผิดคน ไม่ทันสิ้นเสียงเลยนะคะ
ก็ถูกรุมทำร้ายจนสลบไปเลยอะค่ะแล้วก็แน่นิ่งสลบไปเลย
มาทราบข่าวภายหลังว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นเขาเป้าหมายที่เขาจะมาดักทำร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายที่ชื่อเพชร
ทำงานอยู่ที่เดียวกันกับเขาอะค่ะแต่ตัวเขาเองก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน

คนคนที่จะทำร้ายจริงคือชื่อเพชรผมก็เลยเพิ่งมารู้จักว่าอ๋อคนชื่อเพชร แต่ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้จักนะก็ถามคุยกัน นิดๆหน่อยๆครับว่าเขาก็งงว่าทำไมมาโดนผมผมไม่รู้จักใครทั้งสิ้นในเหตุการณ์ทั้งหมดครับ แต่มีแบบคุ้นหน้าคนหนึ่งคนสองคนที่ผมเห็นทันนะครับว่าจำหน้าพอจำหน้าได้ครับตอนที่เขาทำ
ผมเสร็จก่อนเขาจะไปเขาก็จำไม่ผิดว่าเขาเอ่ยว่าเขาเป็นเด็กสุเหร่าบ้านไร่นะครับ แล้วเขาบอกไหมว่าทำไมเขาถึงมาตี เขาบอกมาว่าเขาบอกว่าผมทำร้ายน้องเขาแต่ผมก็งงว่าผมไม่ได้ทำร้ายผมบริสุทธิ์ใจว่าผมยังไงผมก็ไม่ได้ทำร้ายน้องเขาครับ เรา
ใช่ก่อนที่จะโดนผมก็บอกผมไม่รู้เรื่องครับผมไม่ได้ทำร้ายครับผมก็เอ่ยครับแต่เขาไม่ฟังอะไรเลยครับ
ส่วนที่มาของการทำร้ายร่างกายครั้งนี้นะคะนายเอเป็นนามสมมุติเนี่ยหนึ่งในพยานที่สำคัญซึ่งเขารู้จักกับนายเพชร
เล่าบอกว่าช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมหลังเลิกงานตัวเขากับเพื่อนรวมถึงในเพชร
ถ่ายรูปหมู่เพราะมีเพื่อนในกลุ่มกำลังจะออกจากงานก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์กลับหอพัก
ระหว่างนั้นเจอฝ่ายคู่กรณีที่มีปัญหากับนายเพชร ซึ่งทั้งสองก็ทำงานที่เดียวกันขับรถมาประกบคู่
จากนั้นก็ทำร้ายร่างกายกันจนฝ่ายคู่กรณีของนายเพชรขับรถเสียหลักไปชนขอบแบรีเออร์เกาะกลางถนน
จากนั้นช่วงเที่ยงค่ะ คู่กรณีของนายเพชรนำรูปหมู่ที่ถ่ายไว้เนี่ยไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
มีคนไปรุมทำร้ายน้องเขาจึงมีการเอาคืนแต่กลายเป็นว่ารุมทำร้ายผิดคน
ซึ่งแต่ละซึ่งแต่ละคนซึ่งก็ทำงานที่เดียวกัน
รุ่นเดียวกันกับนายเพชร นายเพชรเองตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ค่ะ
ส่วนคนอื่นๆในรูปก็ยังหวาดกลัวจนไม่มีใครกล้าไปทำงานแล้วค่ะตอนนี้
ไม่เกินเที่ยงก็มีคนเอารูปไปโพสต์ที่พวกผมถ่ายรูป
หมู่ว่าพวกผมไปรุมกระทืบน้องเขาใช่แล้วเหตุเกิดก็คือเขาก็มาดักรอ
ซึ่งมีสี่คันผมนี้
แล้วก็ไอ้เพชรผมด้วยสี่คัน
แต่เขาไปดักทำร้ายพี่ อีกคนหนึ่งซึ่งซึ่งไม่รู้เรื่องเลยอยู่คนละ อยู่คนละแผนกเลยไม่เกี่ยวไม่เคยรู้จักกันเลย ใช่คือมันเป็นเรื่องของ

ส่วนเรื่องของคดีความนะคะ ตอนนี้ตำรวจได้ทราบตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุแล
อย่างน้อยยี่สิบคนส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นในพื้นที่อำเภอบางเสาธง
แล้ววันนี้ก็จะออกหมายจับได้อย่างน้อยเนี่ยสองคนในกลุ่มที่เห็นทั้งหมดนะคะ